การแต่งตั้งผบตรเนี่ยวันนี้ก็ทำให้สภาร้อนเลยเหมือนกันนะคะ
คุณกายในการประชุมวันนี้เพราะว่าถ้าจำกันได้
บอกว่าเดี๋ยวเรื่องการแต่งตั้งผบตรเนี่ย
จะเข้าไปตั้งกระทู้ถามในสภา
ให้นายกเนี่ยเตรียมตอบคำถามเรื่องนี้ด้วย

วันนี้นายกรัฐมนตรีก็เดินทางไปกัมพูชานะคะ
วันนี้ก็เลยเป็นการตอบโต้กัน

คุณรังสิมัน โรมเนี่ย ตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมในเรื่องนั้นด้วย ตนเอง
ตรีถึงการแต่งตั้งผบตรคนใหม่
แต่ว่านายกรัฐมนตรีส่งเป็นหนังสือแจ้งมา ครับ
ว่าติดภารกิจ เดิน ทาง เยือนกัมพูชาอย่างเป็นทาง งานเ ป็ นทางการเป็น หนังสือครับ ท่านประธานครับโดยในหนัง สือนะครับ
เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถมาตอบกระทู้นี้ได้
แล้วก็ไม่ได้กำหนดวันที่จะมาตอบ

อันนี้เท่ากับผิดข้อบังคับ หนึ่งห้าหนึ่ง อย่างชัดเจน

คุณรังสิมันเนี่ยเอาไว้ถามคราวหน้าได้ไหมให้ถามแบบคนตอบอยู่
แล้วเดี๋ยวจะอนุญาตให้ถามเป็นกระทู้สดได้
เนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นประเด็นในที่ประชุมสภาวันนี้นะคะ
คุณรังสิมันโรมให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้นะคะ
ว่าการแต่งตั้งผบตรคนใหม่นั้นยังเป็นที่สงสัยว่า
เป็นการกลั่นแกล้งเตะตัดขากันหรือเปล่า
แล้วนายกเนี่ยเลือกจากอะไร
จากความอาวุโสความสามารถหรือวิสัยทัศน์สังคมยังไม่ได้รับคำตอบเลย
นะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้มีการคอคอรหา ครับ
ว่า มีเส้น สาย สัมพันธ์ อะไรอยู่ เบื้องหลัง อยู่หรือ เปล่าค่ะ นายกก็ไป เ ยือน กัมพูชาอย่างเป็นทางการจริง โดยกำหนดล่วงหน้าไม่ได้ ผมเข้าใจนะครับว่าการที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะติดภารกิจบ้างเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่แล้ว เลยอยากจะตั้งคำถามดังๆอีกครั้ง
ว่าตกลงแล้วท่านนายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสิน
ท่านมีความจริงใจที่จะแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน
ปัญหาความเละเทะที่เกิดขึ้นในองค์กรตำรวจหรือไม่
กระดุมเม็ดแรกที่ควรจะทำคือการสร้างความโปร่งใส
ในเรื่องของการเลือกผบตร.
อันนี้ก็จะเป็นประเด็นที่พูดตัวเป็น
แต่หลังจากนั้นมันจะไปอยู่ในไลน์แล้ว คุณกายครับ

อันนี้ก็คือไลน์ของโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ซึ่งก็พิมพ์ข้อความชี้แจงผ่านไลน์กลุ่มผู้สื่อข่าวธรรมเนียบรัฐบาล
รู้ทั้งรู้ว่านายกติดภารกิจเยือนกัมพูชา
แต่ก็ยังหาเรื่องตั้งกระทู้ถามสดในสภาทำไปเพื่ออะไร

จากไลน์ข้อความในไลน์ตรงนี้
ก็ทำให้ คุณรังสิมันโรมเนี่ยโพสต์ X ตอบโต้กลับค่ะ
บอกว่ารู้ทั้งรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในองค์กรตำรวจ

รู้ทั้งรู้ว่าองค์กรตำรวจขัดแย้งกันขนาดไหน
รู้ทั้งรู้ว่ามีเครือข่ายตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจสีเทามากมายเพียงใด
คงไม่ปกติแล้วที่ถึงขนาดมีการค้นบ้านรองผบตร.

รู้สึกว่าจะยาวกว่าอีก เท่า นึงเลยใช่ นี่ไง
นายกจะเดินทางไปต่างประเทศก็ไปได้ใช่ไหม
ถ้าคิดว่าสำคัญและเร่งด่วนมากกว่าก็ไปได้
แต่ช่วยทำให้ถูกต้องตามข้อบังคับการประชุมสภา
ช่วยส่งรัฐมนตรีคนอื่นมาตอบแทนก็ได้
หรือไม่ก็ช่วยบอกด้วยว่าจะมาชี้กับสภาเมื่อไหร่
ประชาชนจะได้รู้ว่านายกจะแก้ปัญหาตำรวจยังไง
แล้วตั้งผบตรนั้นใช้เกณฑ์อะไร ครับ
ก็ต้องชื่อของรังสิมันต์โรมนี่แหละนะครับ

แล้วก็เป็นโอ้โหข่าวใหญ่โตไปในตอนนั้น
นี่เป็นการตั้งคำถามอีกครั้งหนึ่งนะฮะจากคุณโรมรังสิมันโรมนะครับ

ฎรก็ฝากคำถามนี้ไปยังนายกรัฐมนตรี